สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรจน์นะคะ
ช่วงเย็นวันนี้ค่ะฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกจะกลับมาแข่งขันกันแล้วค่ะ
หลังจากหยุดพักนะคะให้กับการแข่งขันในศึกเอเชียนเกมค่ะ
ซึ่งวันนี้นะคะมีทั้งความพร้อมและโปรแกรมที่จะแข่งขันมาฝากกันค่ะ
เกมนัดนี้เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบเจ็ด ของ
ฤดูกาลนะคะความพร้อมคู่ไฮไลท์กันเลยค่ะ
บุรีรัมย์ยูไนเต็ดแชมป์เก่าและจ่าฝูง เปิดบ้านพบกับเชียงรายยูไนเต็ดอันดับที่หกในตอนนี้นะคะ
จะแข่งขันหนึ่งทุ่มตรงค่ะ ซึ่งนักเกมนี้เจ้าบ้านก็ยังพลาดที่จะใช้งานนฤบดินทร์วีรวัฒน์โนดมนะคะ
รวมถึงศาสลักไหนประโคนที่มีปัญหาอาการบาดเจ็บ รวมถึงรัตนากรใหม่คามิที่ติดโทษแบนอยู่ค่ะ
ซึ่งแนวรุกก็ยังคงฝากความหวังไว้ที่เดโก้หลุยซันโตคนเดิมค่ะ
มาดูทางฝั่งทีมเยือนกันบ้างนะคะ เชียงรายยูไนเต็ดความพร้อมก่อนเกม
ก็จะได้สุริยาสิงห์มุ้ย แล้วก็พิธีวัฒน์สุจิธรรมกุลพ้นโทษแบนกลับมาเป็นตัวจริงค่ะ
ขณะที่แกนหลักๆนะคะอย่างวิกเตอร์คาโดโซวิลเลียนเอริเกและก็บิลโรซิมาอยู่กันครบทั้งหมดค่ะ
วันนี้นะคะมีโปรแกรมเตะทั้งหมด แปด คู่ด้วยกันคู่ที่น่าสนใจนอกเหนือจากคู่ของบุรีรัมย์ก็มีในเวลา สิบแปด นาฬิกานะคะ
เมืองทองยูเนเต็ดเจอกับชนบุรี เอฟ ซี และพีทีประจวบ เอฟ ซี เจอกับการท่าเรือ เอฟ ซี ค่ะ
คู่นี้ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ถ่ายทอดสด ส่วนอีก หก คู่นะคะ มีแข่งขันทั้งในเวลา สิบหกนาฬิกาและ สิบแปดนาฬิกา